ใครทำอะไรไว้ใครไม่รับผิดชอบ ก็ต้องรับผิดชอบแหละ
เพราะว่ามันเลี่ยงกันไม่ได้เรื่องของโควิดสิบเก้า
หลังปีใหม่มานายกรัฐมนตรีบอกว่าร้านอาหารกึ่งผับกึ่งบาร์
นะที่ละเลยกันไปจะใช้กฎหมายให้เข้มงวดแล้วนะครับ
ขณะที่สวบคอชุดใหญ่เตรียมพิจารณาจะเปิดหรือจะปิด
ที่บอกจะเปิดเนี่ยจะเปิดไหมหรือจะปิดต่อไปเดี๋ยวเขาจะคุยกัน
ที่ประชุมสอบคอชุดเล็กก่อนเลยเขาเตรียมที่จะรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะต่อสบคชุดใหญ่
วันศุกร์นี้นะครับโดยจะมีการปรับพื้นที่สีตามสถานการณ์
การจำกัดจำนวนคนการรวมกลุ่มทำกิจกรรมรวมไปถึงการอนุญาตการดื่มสุรา
ในร้านอาหารนะฮะแล้วก็ปรับมาตรการป้องกันควบคุมโรค
จากเดิมที่มีแนวโน้มว่าจะพิจารณาเปิดสถานบันเทิงหรือไม่นั้น
แต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก
คลัสเตอร์ของร้านอาหารที่เป็นกึ่งผับกึ่งบาร์นั่นแหละ
จึงเป็นข้อมูลสำคัญว่าจะพิจารณาเปิดสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะหรือไม่
ผมว่าคุณผู้ชมก็พอจะเดาใจสอบคอชุดใหญ่ออก
ส่วนมาตรการของผู้ที่เดินทางแบบ Test and Go นะฮะที่มาไทยนะครับ
ที่ชะลอไปก่อนหน้านี้ก็จะเอามาพิจารณาด้วยเหมือนกัน
รวมถึงการกำจัดไอ้เจ้าโอมิครอนให้หมดไปจากประเทศไทยเร็วๆด้วย
ขณะที่นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ท่านเปิดเผยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านได้รับรายงานถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แล้วพบว่าช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
เนี่ยหลายจังหวัดมี สถานการณ์น่าเป็นห่วง Za.
คลัสเตอร์จากร้านอาหารกึ่งผับ
แล้วก็ลักลอบเปิดสถานบันเทิงขายแอลกอฮอล์กัน
จึงขอให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดกวดขัน
บังคับใช้กฎหมายและลงโทษอย่างเด็ดขาดครับ
ทั้งนี้รัฐบาลจะประเมินสถานการณ์การติดเชื้อ
ระลอกหลังปีใหม่เป็นเวลาสี่สัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือน
และจะประเมินด้วยว่าผู้ป่วยมีอาการหนัก
แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิต มากน้อยแค่ไหน
และจะได้ปรับมาตรการกันต่อไป
ซึ่งเรื่องการที่ไปเจอผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
มันทำให้เตียงมันขาดอีกแล้วเหรอคุณวราพร

ก็คือเมื่อวานนี้มันก็จะมีโพสต์ของทางกลุ่มเส้นได้ใช่ไหมคะ
ที่เขาเอามาโพสต์เขาบอกว่าแหมมันสวนทางนะ
กับตัวเลขที่มีการแจ้งออกมาอย่างเป็นทางการ
จำนวนผู้ที่ป่วยโควิด สิบเก้า
กับจำนวนคนที่คอเข้ามาหาเขาเพื่อที่จะขอเตียงในการรักษาเนี่ย
มันเยอะเหมือนกับตอนที่ระบาดหนักอะค่ะ
มันกลับมาเรียกว่าสายเต็มสายแน่นอีกแล้ว
เขาก็เลยตั้งคำถามบอกมันใช่ตัวเลขที่แท้จริงหรือเปล่า
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับทีมงานของกลุ่มเส้นได้
ซึ่งยอมรับเลยบอกว่าเจ้าหน้าที่ของทางเพจ
ต้องรับสายจากคนติดเชื้อที่โทรเข้ามา
คือรับแทบไม่ทันเขาใช้คำนี้นะรับแทบไม่ทัน
เมื่อวานเนี่ยสายเข้ามากว่า สี่ร้อย สาย
เขาบอกมันสะท้อนว่าสถานการณ์การระบาด
กลับมาเหมือนระลอกตอนเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอะค่ะ
แล้วถ้าหากว่ารัฐบาลยังไม่ปิดระบบเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา
มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง

แล้วเดี๋ยวก็จะลามไปถึงเสียชีวิตคาบ้านวนหลูบแบบนั้นกลับไปอีก

ทางเพจเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องเปิดคู่สายเพิ่มขึ้น
ต้องรองรับการให้บริการกับประชาชนค่ะ
มีอยู่ที่นึงเราเพิ่งส่งเคสไปสามเคสอะเตียงเต็ม
ซึ่งเราประเมินไม่ได้เลยว่าโอ้โห
เราเพิ่งส่งไปแค่สามเคสสำหรับ hospitel นี้แต่เขาบอกเต็มแล้ว
แล้วถ้าวันนี้ล่ะ มันไม่ใช่วันหนึ่งแค่สามเคสนะคะ
วันหนึ่งเนี่ยที่เราส่งเคสเนี่ยเป็นร้อยเคส
นะคะและการรักษาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่า
เตียงเนี่ยไม่พอเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
Home Isolation จะกลับมาอีกไหม
และถ้าทำ Home Isolation เนี่ยยาจะได้ทั่วถึงไหมอันนี้สำคัญมาก ค่ะ
คนหน้างานเขาก็สะท้อนมานะคะอย่างคุณภูวกรศรีเนียน
ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มเส้นได้เขาก็บอกห่วง
ห่วงเรื่องเตียงทั้งในโรงพยาบาลหรือแม้แต่ฮอสปิเทล
คือตอนนี้หลายที่ก็ปิดระบบไปแล้วด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเองในส่วนของคนที่บริจาคเข้ามา
ตอนนี้เขาก็เริ่มเห็นสถานการณ์เริ่มเริ่มกลับมาบริจาคเข้ามาบ้างแล้ว
อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเพจเส้นได้เขาบอกเขาพร้อมทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
มาดูกรุงเทพบ้างค่ะผู้ว่ากอทมบอกว่า
กทมก็เตรียมความพร้อมนะคะทั้งบุคลากรสำรองเตียงพยาบาลยาต่างๆ
เครื่องมือทางการแพทย์นี่ค่ะก็เตรียมรองรับนะคะ
เตียงเนี่ยมีกว่า สองหมื่นห้าพัน เตียงนะคะทั้งเตียงในโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนาม
สำหรับส่งต่ออีก สี่สิบ แห่งรองรับผู้ป่วยได้ ห้าพันหกสิบหก เตียง
ปัจจุบันก็มีศูนย์พักคอย สาม แห่งนะคะที่เหลืออีกจำนวน สามสิบเจ็ด แห่ง
ก็อยู่ในโหมดสแตนบายนะคะเตรียมพร้อมที่จะเปิดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ภายในสามวันก็ทยอยกันไป
อันนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมของทางกรุงเทพมหานครค่ะ